วันศุกร์สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายของชีวิต

และที่สำคัญก็คือเหมือนที่คุณสหนึ่งสืบสกุลบอกไป

เพราะฉะนั้นสสองนะคะจะพาไปที่จังหวัดพังงา
เขาบอกว่ามีจุดชมวิวเปิดใหม่
ใช้ชื่อว่าเสม็ดนางชี
เป็นจุดชมวิวที่สูงสุดของเขตอันดามัน
ดูได้ทั้งกลางคืนและก็ตอนเช้า
นี่คือภาพความสวยงามช่วงเช้าของอ่าวพังงา
ตัดกับเขาหินปูนน้อยใหญ่
เรียงรายกันอย่างสวยงามสุดลูกหูลูกตาค่ะ
แล้วก็มีแสงพระอาทิตย์บางเบาอยู่ข้างหลัง

ใช่ค่ะอันนี้เป็นคุณผู้ชมนะคะที่เดินทางไปสัมผัส
กับจุดชมวิวแห่งใหม่ที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดเวลานี้
ชื่อว่าย้ำกันอีกครั้งนะคะจุดชมวิวเสม็ดนางที
อยู่ที่หมู่ที่สองตำบลนางเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา

สวยนะคุณไม่ใช่คนถ่ายนะ เอาวิววิว คนถ่ายก็สวยนะ วิววิว
ค่ะนายอับดุลกอหนีคลองนาวีอายุห้าสิบสามปี
ชาวคลองเคียนในอำเภอตะกัวทุ่งเป็นผู้ดูแลที่ดินแปลงนี้
บอกว่าอดีตที่ดินจุดนี้เป็นลานเล่นกีฬาของเยาวชน
ต่อมาเมื่อเห็นสถานที่ดังกล่าวว่าสวยงามดั่งภาพวาด
พูดจริงเหมือนภาพวาดจริงนะคะ
ก็ได้ปรับปรุงพัฒนามาเป็นจุดชมวิว

สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนะคะ
แต่ว่าไม่ถึงสิบวันได้รับความสนใจอย่างคาดไม่ถึง
ปัจจุบันมีผู้มาเยือนมากกว่า สองร้อย คนต่อวันนะคะ
ทางขึ้นก็อาจจะต้องใช้ความพยายามกันนิดนึงนะคะ
แล้วก็ยังมีเต็นต์แล้วก็เครื่องนอน
ไว้สำหรับผู้ที่ต้องการค้างคืน
จุดชมวิวนี้ไปชมวิวปกติได้ค้างคืนได้
หมู่บ้านแห่งนี้มีพระภิกษุชราหนึ่งรูป
อาศัยอยู่ที่เขาพระอาจเท่า

มักจะเดินไปมาหาสู่กันเสมอผ่านลำคลองเล็ก
แม่ชีเดินผ่านจะต้องพับผ้าขึ้น
พ้นจากระดับน้ำไม่เช่นนั้นชายผ้าก็จะเปียก
เลยเป็นที่มาของเสม็ดนางชีค่ะ

แล้วก็ภาพที่สวยงามมากนะครับ

ก็คือจะเห็นท้องฟ้าที่ค่อนข้างปลอดโปร่ง